ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ต้องเตือนเหมือนกันที่นครราชศรีมามันเป็นเหตุสลดที่ทั้งแม่และลูกถูกไฟช็อตเสียชีวิต
คือลูกเนี่ยถูกไฟช็อตก่อนแล้วแม่ก็พยายามไปช่วยสุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โมงเช้าวันนี้ค่ะตำรวจสภ.เฉลิมพระเกียรติได้รับแจ้งนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตสองศพ ถูกไฟช็อต ในสวนกล้วยหลังบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา
พบศพนางเลียงพลศักดิ์อายุเจ็ดสิบสามสภาพศพคือใส่เสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าถุงนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนพื้นหญ้า ห่างออกไปนิดเดียวค่ะพบอีกศพหนึ่งค่ะนายทันพลศักดิ์อายุสี่สิบห้าสภาพศพใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงขาสามส่วนนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ลำตัวของในทันเนี่ยนะคะพาดอยู่กับรั้วลวดหนาม และร่างกายของผู้เสียชีวิตทั้งคู่มีรอยไหม้
เพราะว่าถูกไฟช็อตเสียชีวิตคาที่ตรงนั้นเลยอะค่ะ นี่คือแม่ลูกกันนะคะ เสียชีวิตสองศพแบบนี้
ลูกกำลังจะลงไปหาปลา เราไปคุยกับลูกเขยของผู้ตาย ก็ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ในทันลูกชายเนี่ยนะกำลังจะลงไปเก็บอุปกรณ์ดักปลาก็เดินลอดรั้วลวดหนาม
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยตัวไปสัมผัสกับรั้วรวดหนาม
แล้วก็โดนไฟช็อตจนหมดสติ ส่วนแม่ นางเลียงอะค่ะ
อยู่ใกล้ใกล้เห็นเหตุการณ์วิ่งมาช่วยลูก แต่กลายเป็นว่าแม่ก็ถูกไฟช็อตอีกคน
โดนไฟช็อตทั้งคู่เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ ครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยค่ะสาเหตุที่แม่ลูกคู่นี้ถูกไฟช็อต
จากว่ามันมีสายไฟอยู่เส้นหนึ่งอยู่ด้านในสวนกล้วยอะค่ะ
มันพาดอยู่ที่รั้วรวดหนามที่มีการต่อไฟไว้เพื่อใช้ในการเกษตร
สายไฟนี้มันเก่าถูกใช้งานมานานหลายปี
ไฟรั่วนี่คือสาเหตุที่ทำให้สองแม่ลูกผู้เคาะร้าย
ถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตนะคะ นายนิยมคำทองพนาวอายุสี่สิบสี่
เป็นลูกเขยที่วิ่งเข้ามาช่วยอะค่ะเขาก็บอกว่าก่อนที่จะวิ่งมาถึงอะนะ
ได้ยินเสียงพ่อตาตะโกนเรียกให้คนช่วยแล้วสิ่งที่เห็นก็คือร่างของในทัน
ติดพาดอยู่กับรั้วรวดหนาม ส่วนร่างของนางเลียงทับอยู่บนร่างของลูกชาย
นายนิยมบอกว่าพอพยายามจะไปช่วยไปแตะที่ตัวปรากฏว่าคือไฟช็อตเลยนะคะ
ได้ยินเสียงไฟแบบแป๊บเลยอะ ก็เลยใช้สายยางที่อยู่ตรงนั้น
เกี่ยวร่างออกมา ทีนี้มีสุนัขของผู้ตายอีกสองตัว
อยู่ข้างข้างรั้วก็พยายามใช้ไม้ผ่ายาวกระทุ้งกระทุ้ง
ช่วยเหลือหมาด้วยนะคะเหมือนหมาก็โดนไฟช็อตอยู่ตรงรั้วตรงนั้นด้วย
แต่ร่างของในทันเนี่ยค่ะไม่สามารถดึงออกมาได้
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยตัดไฟ ร่างของผู้เสียชีวิตทั้งคู่คือมีรอยไหม้อะนะคะ
กระแสไฟตรงนี้คือญาติเขาบอกว่าญาติเขาต่อเอาไว้
เพื่อใช้ในการส่งกระแสไฟฟ้าให้เครื่องสูบน้ำที่ใช้ในการเกษตรหลายปีก่อน
คาดว่าถูกแรงพายุพัดจนขาดแล้วสายไฟมันเก่าด้วย
ถูกกระรอกกัดบ้างอะไรบ้างชำรุดจนไฟมันรั่ว

ก็เลยเนี่ยไฟรั่วมาที่รั้วรวดหนาม

ทับเกยกันแต่ว่ารู้สึกว่า มีกระแสไฟครับเพราะว่าผม ไม่ได้จับเลยตรงนั้นผมมาแต่แป้งอย่างนี้บอกยายยายผมเรียกยายยายก็ไม่มีใครลุกผมก็ได้ยินเสียงไฟมัน ช็อตอยู่กับเท้า ก็เลยก็รู้ว่าไฟช็อตเลย หมาสองตัวนี้มันมามันก็มาติดช็อต เหมือนกัน มีกระแสไฟ อ๋อ อืม อืมแต่ว่าผมเอา
ทีมข่าวของเราไปที่วัดสามัคคีธรรม
จังหวัดนครราชศรีมาเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาของผู้เสีย
ชีวิตค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ญาติชาวบ้านก็มาเตรียมงานเพื่อรอรับศพของผู้เสียชีวิต
สามีของนางเลียงซึ่งก็เป็นพ่อของในทัน
ในเชื่อมพลศักดิ์อายุเจ็ดสิบเก้าแล้วค่ะ
ก็นั่งรอร่างลูกเมียด้วยอาการแบบเศร้ามากอะนะคะ
คุยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าพ่อเนี่ยนะมีลูกหกคน
ในทันเนี่ยคือลูกคนที่ห้าเป็นลูกชายคนเดียวเลยนะ

ตลอดเวลาที่ผ่านมานางเลียงภรรยาก็เป็นคนดูแลมาตลอด

ภรรยากับลูกชายต้องมาจากไปโดยไม่ทันได้ร่ำลา
เชื่อมวัยเจ็ดสิบเก้าคนนี้ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองก็อยู่ในบ้านกำลังเตรียมหุงหาอาหาร
เพราะว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอก

แต่ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของลูกชายและภรรยาที่ดังมาจากหลังบ้าน
ตัวเองก็เลยพยายามตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วย
ลูกเขยนี่แหละค่ะวิ่งไปช่วยก่อนใครเลย
ก็ถึงรู้ว่าเนี่ยภรรยากับลูกชายโดนไฟช็อตเสียชีวิตนะคะ ฝนมันตกมันลม ฝนก็หนัก
หรอกแต่ว่ามันล้ม อยู่อยู่ในบ้าน นี่แหละกำลังนั่งอยู่ ตอนนั้นน่ะตาอยู่ที่ไหนครับกำลังเตรียมกับข้าว ตอนนั้นน่ะได้ยินเสียงอะไรไหมครับตาได้ยินเสียงไอ้ผู้ชายลูกชายมันร้อง เออ ร้องให้ช่วยเหลือ เออมันร้องร้องเกินลมเพชร
ยายก็จะวิ่งไปถึง ยายเข้าไปช่วยเหรอครับ?

ตกใจเลยตาจะไปยึดเลยลูกมันดึงไว้

ตอนเช้าหกโมงพี่ต้องออกไปทำงานหกโมงเช้าเนอะ
เสร็จแล้วค่ะเนี่ยยายแกมานั่งส่งหลาน
หลานไปเรียน รถตู้ก็ยังคุยกับแกอยู่แล้วก็ไปทำงาน

วันอาทิตย์เมื่อวานเขาอยู่กินข้าวด้วยกันอย่างนี้

รักรักยายมากก็ขอให้แกไปสบายค่ะ
ศพของสองแม่ลูกจะสวด

ค่ะ นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรื่องของไฟฟ้ากับรั้ว นะ ใช่ค่ะ